ไปดูคุ้มคลั่งอันนี้ปีนหลังคาค่ะเจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาอยู่พักนึงเหมือนกันถึงจะเกลี้ยกล่อมได้
เดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูจังหวะนี้ที่เขาพยายามเกลี้ยกล่อมแล้วลงมาเขาจะบอกว่ายังไง

โอ้โหคุณผู้ชมนี่ต้องเอากระเช้าขึ้นไปรับตัวลงมา
ซะยอดหลังคาเลย ใช่ค่ะไปอยู่บนนั้นแล้วก็ใช้เวลาในการเกลี้ยกล่อม
ที่บอกว่าพักใหญ่เนี่ยประมาณสักเกือบหกชั่วโมงเหมือนกันนะ
ไม่ใช่พักใหญ่พักใหญ่มาก
ใช่ค่ะ พี่เบิร์ดคิดดูสิไปพยายามเจรจา หกชั่วโมงเลยเหรอ
เขาก็มีเหตุผลของเขาแล้วเขาก็บอกว่า

เขาโดนเจ้านายไล่ยิงมา
เฮ้ยยิงเหรอ ใช่โดนนายจ้างไล่ยิงมาแบบนี้

ตำรวจสภเมืองอุบลราชธานีเนี่ยนะคะได้รับแจ้ง
ตอนประมาณสักบ่ายสามโมงเมื่อวาน
ฟ้ายังสว่างอยู่แน่นอนบ่ายสามอะ โอ้โห
มีผู้ชายคนนึงปีนขึ้นไปบนหลังคาเป็นหลังคาบ้านเอื้ออาทร

เจ้าหน้าที่ก็ไปเลยค่ะเจอผู้ชายคนนี้
เราเรียกเขาว่าในสิทธิ์ละกันอายุสี่สิบห้าปีเป็นชาวโคราชนั่นแหละ
นั่งอยู่บนหลังคาเลยบ้านเลขที่ เก้าสิบทับหนึ่งหกเก้า
ตำรวจเองชุดสืบเองเนี่ยพยายามปีนหลังคาขึ้นไปเกลี้ยกล่อม
โอ้นี่ต้องเปิดฝ้าขึ้นมา
ใช่ค่ะคือทำทุกวิถีทางแหละจะเข้าไปทางใต้ฝ้าด้วย
จะปีนจากตรงนี้ไปด้วยประมาณเกือบสามชั่วโมงนะ

ตำรวจถามเจ้าหน้าที่ถามไม่ยอมตอบอะไรเลย
แล้วก็เดินไปมาอยู่บนหลังคานั้นชาวบ้านเขาก็กลัวไง
ว่าตรงกระเบื้องหลังคามันจะแตกจะทะลุจะร่วงลงมา
ทีนี้คนงานค่ะคนงานที่อยู่บ้านเดียวกัน
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้ในสิทธิ์เนี่ยนะ
เขาทำงานเป็นช่างเหล็กที่ไซส์งานจังหวัดนครพนม
ทีนี้พอหมดช่วงงานก็มาอยู่เพื่อทำงานที่อุบลค่ะ
นายจ้างเนี่ยก็เช่าบ้านเอื้ออาทรนี้ให้อยู่ด้วยกันกับคนงานคนอื่นๆด้วย
แล้วตัวในสิทธิ์จริงเขาเพิ่งมาอยู่ที่บ้านหลังนี้นะ
อยู่ได้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ
แล้วพอเช้าเมื่อวานนี้ในสิทธิ์เขามีอาการแปลก
หลังจากนั้นเนี่ยก็ปีนฝ้าเพดานทุบหลังคาทำให้บ้านเป็นรูนะ

จ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมเกือบหกชั่วโมงสุดท้ายต้องเอารถกระเช้ามาค่ะ
แล้วพอในสิทธิ์ยอมลงมากับรถกระเช้านี่ทุกคนแบบเฮ้ยโล่งใจเลย
ทีนี้พอลงมาเนี่ยท่าทางเขายังตื่นกลัวนายจ้างอยู่นะ
พอเห็นนายจ้างปั๊บจะหนีเลย
เจ้าหน้าที่ดึงตัวไว้สิทธิ์เป็นอะไร
สิทธิ์ก็บอกเลยเนี่ยโดนนายจ้างไล่ยิงมาหลายวัน

และที่ไม่ยอมลงมาเพราะว่ากลัวจะโดนทำร้ายไง
ทีนี้นี่จังหวะที่เอาตัวลงมาเห็นไหมเห็นไหม
สะบัดตัวเจ้าหน้าที่แล้วก็หนีด้วย
แต่ท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่ก็เอาไปสงบสติอารมณ์

ปีนขึ้นไปอยู่บนนั้นนานโดนอะไรบาดหรือเปล่า

โอ้โหขึ้นบ่ายสามก็ลงเกือบสามทุ่มมาดิ

ข้องใจเรื่องในจ้างเอาปืนยีไล่ยิงอยู่
ไม่รู้ ไม่รู้จริงไหม นั่นน่ะสิ อืม